มีเรื่องมาเตือนภัยนะคะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขานอนอยู่บ้านนะคะ
แล้วก็มีผู้ชายอยู่ดีดีก็บุกเข้าไปในบ้านนี่ยังดีนะคะ
ที่พี่สาวเขาดูจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นว่ามีผู้ชายบุกเข้าไปในบ้าน
ก็เลยแบบรีบกลับกันเข้าไปแล้วก็จับตัวคนร้ายได้ทัน
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงดูภาพกันไปเรื่อยก็แล้วกัน
ไปดูภาพกันก่อนว่าผู้ชายคนนี้บุกเข้าไปยังไงนี่ค่ะ
คือผู้ชายคนนี้บุกเข้าไปในบ้านหลังนี้นะคะ
ในคลิปเขาเขียนบอกไว้ด้วยว่าเขาเคยติดคุกคดีข่มขืนลักทรัพย์อะไรแบบนี้นะคะ
เจ้าของคลิปเขาโพสต์ข้อความเอาไว้ด้วย

ใช่ค่ะแล้วไปเดินด้อมมอง
เดี๋ยวคุณผู้ชมไล่เลียงไปเรื่อยเดี๋ยวฉันจะเล่าแบบสรุปเนาะ
ผู้ชายคนนี้ผ้าพันคอที่สีเหลืองที่ตอนแรกพันอยู่ที่คอ

แล้วก็มีพฤติกรรมแปลกอะค่ะ
เดินไปเดินมาไปเดินไปหน้าทีวี
ประตูกระจกหน้าบ้านอะไรแบบนี้
คือแล้วสุดท้ายมันจะมีคลิปหนึ่ง

เปิดประตูห้องออกมาแล้วจะเอกกับคนร้าย

นี่ใส่ชุดนอนด้วย เนี่ยค่ะ ถามว่าเข้ามาทางไหนบอกเข้ามาทางหลังบ้านรถน้ำมันหมด น่ากลัวมาก แล้วเข้ามาอย่างไปหมดก็หมดแล้วมาเข้าบ้าน แต่
โชคดีพ่อของเจ้าของบ้านกลับมาแล้ว
ยังจะอ้างด้วยนะว่าหิวน้ำขอ

ว่าโดนด่าญาติพี่น้อง
บ้านเขากลับมาแล้วด่าคนร้ายกัน แล้วสุดท้าย แฟน โอ้โ ห

กันหน่อย ไม่ได้รอบเลยพี่เข้าไปห้องนอน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ระหว่างไม่ได้

แล้วก็ล็อกตัวเอาไว้ คือจะไปจะไปให้ได้
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะขี่รถออกจากบ้านเขาอย่างนั้น
โอ้โหทำเป็นยกมือไหว้ขอโทษอ้างว่าน้ำมันหมดจะเข้ามาดื่มน้ำ
แต่มันไม่ใช่ค่ะครับคนร้ายชื่อพีชอายุสามสิบเอ็ด
อยู่บ้านหนองบัวใหญ่หมู่เจ็ดเพิ่งออกมาจากคุกอืม
คดีรักทรัพย์ เคยมีคดีข่มขืนคนแก่ด้วยนะคะที่ด่านขุนทดเมื่อปีหกศูนย์
โอ้โหมันเป็นภัยสังคมที่อันตรายมากแล้วเนี่ยกลางวันแสกนะมาก่อเหตุนะคะ
ตอนนี้ตำรวจมาเอาตัวไปแล้ว ใช่ค่ะ นี่คนก็ไปแสดงความคิดเห็น
คนบอกสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า ใช่เจ้าของคลิปก็เลยต้องออกมาตอบว่า
ไม่ได้สร้างคอนเทนต์ค่ะ คนร้ายถูกจับส่งตัวให้ตำรวจจริงๆค่ะ แล้วนี่ตำรวจก็มาเอาตัวไป
น่ากลัวจริงนะ น่ากลัวมากค่ะ